ก็บอกว่าสองปีมีให้ดูแค่ครั้งเดียว

โอ้โหเคยเห็นไหม ผมเชื่อว่าบางคนอาจจะเคยเห็นแต่หลายคนไม่เคยเห็น ไม่เคย

ใช่ครับไปดูกันหน่อยดอกบัวผุดบาน

เขาว่าอย่างนั้นเป็นดอกไม้ยักษ์ของไทยนี่แหละ
มันจะค่อยเบ่งบานออกมานี่แบบนี้
เขาบอกว่ารอบสองปีเลยนะถึงจะได้ดูแบบนี้

พื้นที่ตรงนี้คืออุทยานแห่งชาติคลองพนมตำบลคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราธานี
และนี่คือครั้งที่ห้า
เขาบอกว่าบานมาแล้วห้าวัน โอ้โหเจอมาแล้วนะห้าครั้งแต่ครั้งหนึ่งก็คือในรอบสองปี อืม
หรือบางทีอาจจะเร็วกว่านั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่วันมันนานมากกว่าจะได้เห็นนะครับ

คือดอกตอนนี้เนี่ยมันเริ่มจะคล้ำแล้วก็ใกล้จะโรยแล้ว
เพราะมันบานมาหลายวันแล้วไงห้าวันแล้วอะ
แต่ตอนที่มันบานออกมาดอกมันจะสีส้มสดใสนี่
เรามีกล้องที่แบบตั้งเอาไว้เลยนะให้ดูพัฒนาการของมัน

ว่าดอกไม้มันจะเบ่งบานออกมาอย่างนี้ครับ

เขาบอกว่าตอนที่ดอกมันบานใหม่สีส้มสดสวยงาม
ดอกใหญ่ประมาณสัก หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร
แล้วพอผ่านไปห้าวันมันจะเริ่มคล้ำ
แล้วก็โรยจนแห้งในวันที่เจ็ด
แปลว่ารอสองปีเพื่อได้ดูแค่เจ็ดวันเท่านั้นเอง

ไม่ค่อยคุ้มอะแต่ว่าถ้าได้ดูนี่ถือว่าโชคดีเหมือนกันนะ

นอกจากจะได้ดูในรอบสองปีแล้วนะ
กว่าจะเข้าไปถึงพี่บัวเนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่บัวขาวนะ บัวผุดเนี่ย
ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก

ต้องเดินเท้าไปประมาณสี่ร้อยเมตรนะคุณผู้ชม

ก็จะมีชาวบ้านที่เขาผ่านการอบรมเป็นไกด์นะคุณชิสา
พาเดินเลาะไปตามแนวป่าก่อนจะเข้าเขตป่าเนี่ยนะฮะ

แล้วก็เส้นทางประจนภัยที่เจ้าหน้าที่เนี่ย

แล้วก็เส้นทางที่เขาบุกเบิกเอาไว้ก่อน
อ๋อเยี่ยมเลย ตรงไหนอันตรายตรงไหนผ่านยาก
ก็จะบอกนักท่องเที่ยวว่าตรงนี้ระวังนะนี่บาง
ที่บางจุดเขาทำเป็นเหมือนแบบเป็นท่อที่น้ำไหลออกมาจากไผ่เขาบอกว่า น้ำมันใสสะอาดมากๆเลยล่ะ ครับ อ๋อ อุ้ยปลาก็ว่ายกันหูขวักไขว่ อะจุดที่พบดอกบัวผุดบานเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาทำสะพานเอาไว้อย่างที่ผมบอก

เขาบอกว่าทำจุดเอาไว้เลย
เป็นสะพานเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเดิน

ไม่ให้เหยียบย่านไก่ต้ม
ตามภาษาถิ่นที่ชาวบ้านเขาเรียกกัน
ซึ่งเป็นแหล่งพักพิงให้กับดอกบัวผุดนั่นเลย
เป็นดอกไม้ในลักษณะกาฝากครับ

แล้วก็เจริญเติบโตและบานได้อย่างสวยงาม

คือถ้ามันเป็นจุดเล็กหรืออะไรอย่างนี้นะ

และอยากจะสอบถามเส้นทางการเดินทางจะไปอะไรยังไง
ก็ต้องติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะครับ
ก็คือที่อุทยานแห่งชาติคลองพนมนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้ว

เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดให้ได้ท่องเที่ยวกันแล้ว

ก็ลองไปกันดูนะครับคุณผู้ชมครับ

เป็นแลนด์มาร์คนะเอาหน้าไปยื่นอย่างนี้
เขาบอกว่ามันสวยจริงแต่กลิ่นมันจะ
ไม่ค่อยน่าพิษสมัยเท่าไหร่

แล้วคุณเหรอคะ อย่าดีกว่า

จะเป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ